แม้ว่าตอนนี้เขื่อนเพชรจะลดการระบายน้ำลงแล้ว
แต่ว่าเรื่องของอย่างที่คุณภาคภูมิบอก
ต้องรอดูนะคะว่าฝนจะตกเหนือเขื่อนหรือเปล่า
เพื่อที่จะระบายน้ำในตัวเมืองออกมา

พบว่าตอนนี้เมื่อเช้าระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มลงพื้นที่บอกว่า
ระดับน้ำท่วมประมาณเกือบหนึ่งเมตร
แต่ว่าล่าสุดลดลงประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ส่วนเรื่องของการจราจรขาล่องใต้ตอนนี้ก็
ไม่ติดเหมือนช่วงสองวันที่ผ่านมา
ติดตามบรรยากาศล่าสุดเพิ่มเติมได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มนะคะ
รายงานมาจากพื้นที่เชิญค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้นะครับ

พบว่าระดับน้ำนั้นเริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับ
โดยเฉพาะที่บริเวณเทศบาลตำบลต้นมะม่วงนะครับ
ซึ่งพบว่าขณะนี้ปริมาณน้ำลดลงประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับ

เส้นทางการจราจรบริเวณขาขึ้นกรุงเทพมหานครนั้น
ระดับน้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้รถยนต์นั้นสามารถสัญจรไปมาได้สองเลนนะครับ
ทำให้รถไม่ติดขัดเหมือนเช่นที่สามวันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ
ตรงที่บริเวณหน้าวัดใหม่ท่าสิรินะครับ ระดับน้ำนั้นก็จะเริ่มลดลงนะครับ
เพราะว่าจะสังเกตได้จากระดับน้ำเดิมนะครับจะเห็นจากมวลมวลน้ำที่ท่วมขังเดิมนั้นจากบริเวณก้อนอิฐนะครับ
จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับซึ่งจากที่ผมสอบถามชาวบ้านเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก็ทราบว่าน้ำในพื้นที่ด้านในหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองซึ่งเป็นพื้นที่ที่หนักที่สุดในเขตอำเภอเมืองเพชรบุรีนั้น
ได้ลดลงแล้วประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เกิดจากฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องเป็นผลกระทบมาจากฤทธิ์ของพายุคีโรกีนะครับ
ทำให้มวลน้ำไหลลงสู่ต้นน้ำเพชรบุรีนะครับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีหรือเขื่อนเพชร
ต้องเปิดการระบายน้ำเพิ่มขึ้นส่งผลให้น้ำเอ่อล้นตลิ่ง
และทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนรวมถึงทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
สร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก โดยมีอำเภอเมืองเพชรบุรี
อำเภอบ้านลาดอำเภอบ้านแหลมที่ได้รับผลกระทบหนักในขณะนี้
ขณะที่สภากาชาติไทยนะครับได้สั่งการให้สถานีกาชาติที่ แปด เพชรบุรี
เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ขณะที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี
ได้สรุปข้อมูลของการเกิดอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ
มีพื้นที่ทั้งหมด แปด อำเภอ หนึ่ง เทศบาลเมือง สี่สิบห้า ตำบล
สองร้อยแปดสิบ หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน
แปดพันหกสิบเก้า ครัวเรือน หรือคิดเป็น สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า คน
พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายประมาณ หกหมื่นสองพันแปดร้อย ไร่นะครับ
และนี่นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรี
ที่ระดับน้ำนั้นได้เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ และผมนะครับ
ก็จะเกาะติดสถานการณ์รายงานน้ำท่วมตลอดนะครับ
จนกว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายลงครับ สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอเมืองเพชรบุรีครับ ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณสมศักดิ์ไปอยู่ที่เพชรบุรีรายงานมาตลอดเลย
สลับกับคุณอนุสักอยู่เป็นสัปดาห์แล้วนะคะเดี๋ยวยังคงติดตามสถานการณ์กันอยู่ค่ะ